บ้านกกอกนะฮะเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงแล้ว
ผู้ใหญ่นิ่มเงินนามท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกเนี่ย
ประกาศเสียงตามสายเลย ลูกบ้านท่านใดที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง
นั่นเป็นพื้นที่เสี่ยงที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จะต้องกักตัวสิบสี่วันห้ามออกไปไหนนะ
มันแปลว่าอะไรครับก็ลุงพลกับป้าแตนครอบครัวแม่น้องชมพู่
รวมถึงยูทูปเบอร์ต่างเนี่ยเพิ่งกลับมาจากปฐุมธานี
ก็ต้องกักตัวด้วยแต่ว่าลุงพลครับคิวเขาแน่น
น่าจะคิวยาวไป น่าจะถึงเดือนเดือนถัดไปแล้วล่ะนะฮะ
มันมีคิวคุณผู้ชมฮะ ต้องไปร่วมงานที่วัดภูหลวง
ไปช่วยชาวบ้านเทพื้นปูนสาราวัดครับซึ่งบางคนเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่า
เอาแล้วลุงพลทำไมไม่กักตัวสิบสี่วันในเมื่อกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็ต้องออกมาชี้แจงถูกไหมคะ
มาชี้แจงกรณีนี้แหละค่ะคือพอชี้แจงเสร็จปุ๊บเนี่ย
หลังจากที่มีการประชุมหารือได้รับข้อมูลจากหน่วยงานสาธารณสุข
จังหวัดมุกดาหารผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้

ณีของลุงพลแล้วก็แม่น้องชมพู่เนี่ยรวมถึงเหล่าบรรดายูทูบเบอร์เนี่ยนะคะ
ไม่ได้เดินทางไปในกรุงเทพแต่อยู่ในพื้นที่ปฐุมธานี
ปฐุมธานีก็เป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน
แต่เขาก็แบ่งแยกเป็นอำเภอถูกไหมอำเภอไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยสีอะไร
และอำเภอที่ไปในจังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปในอำเภอที่มีคนติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
แต่ขอความร่วมมือให้ทุกคนที่กลับมาจากปฐุมธานีนะ
เว้นระยะห่างทางสังคม
แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
จะออกนอกบ้านก็ต้องออกเท่าที่จำเป็น
และต้องคือต้อง ไม่ไปในพื้นที่ที่มีคนแออัดด้วยนะคะ
ลุงพลก็หลังจากที่กลับมาจากจังหวัดปฐุมธานี
หลายคนก็สังเกตอาการลุงพลเป็นไข้บ้างไหมเนาะ

ลุงพลเนี่ยอาการปกติดีไม่มีไข้ค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของกระบวนการที่ตำรวจเอาตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ตั้งคำถามเหมือนดิฉันและไทยหลายคน
ทำไมตำรวจเพิ่งจะเอาตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ
ลุงพลแกบอกว่าทำไมตีเหล็กไม่ตีตอนร้อน
ตอนที่เหตุการณ์มันเกิดใหม่น้องหายไปวันที่เท่าไหร่นะคะ
พฤษภาปีที่แล้วใช่ไหมคะ

แล้วทำไมไม่เอาเข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่ตอนนั้น

วัดไข้ก็สามสิบหก สามสิบหกจุดเจ็ด ประมาณนี้ครับ

เป็นยังไงบ้างหลังจากเราไปเข้าเครื่องจับเท็จมาแล้วหนูว่าต้องมีคนถามเยอะอะหนูต้องมาถามตรงๆได้แหละ คือ
เครื่องจับเท็จจริงแล้วผมว่ามัน
ถามว่ามันมันช้าไปไหม ถ้าถามความรู้สึกผมว่ามันช้า แต่
แต่มันก็เป็นกระบวนการของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำตามขั้นตอนแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปก้าวกายได้
มีการนำมาใช้ในช่วงเวลาที่อาจจะช้าเกินไป
ผมเชื่อว่ามันมันตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนเนาะที่โบราณเขาว่าเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยนะตำรวจเขาอาจจะต้องมีวิธีการของเขา
ใช่ไหมที่คุณพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
คือถ้าเกิดว่าเป็นความจริงสิ่งที่เคยพูดไว้ตอนนั้นกับตอนนี้มันต้องตรงกัน
ใช่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวพูดกี่ครั้งก็ต้องตรงกัน

วันนี้ค่ะตำรวจจะขอสอบปากคำลูกชายของลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หน้าสหวิชาชีพแล้วก็อนุญาตให้ผู้ปกครองของเด็กเนี่ย
สามารถเข้ารับฟังได้ลุงพลบอกว่าไม่ได้กังวลอะไร
และเลือกที่จะให้บุคคลที่ครอบครัวไว้วางใจเป็นตัวแทน
เข้าร่วมรับฟังการสอบปากคำครั้งนี้ด้วยก็คือคุณกฤษดาโลหิตดี
หรือทนายโดบิตะนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวลุงพลตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ
ใช่ครับทีนี้แน่นอนคุณผู้ชมนะ
เวลานี้ก็คงไม่ได้มีใครไม่รู้จักลุงพลหรอกเนอะนะฮะ
เพราะว่าเขาก็กลายเป็นคนดังแห่งบ้านกก
กอกไปแล้วมีพรีเซนเตอร์มีงานเข้ามา
รายได้ปีที่ผ่านมาอยู่หลายล้านเหมือนกันนะครับนะ
เดินวงเดินแบบอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
ก็มีหมอดูเขาขอตรวจดวงชะตาลุงพลหน่อย

อาจารย์จุธามาสมณีฤทธิ์นะฮะ

หลังไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว
เขาบอกว่าอาจารย์ดูสีหน้าสีตาลุงพลช่วงนี้นะ

แต่แววตาลุงพลน่ะนะดูกังวลนะคุณนักข่าว
ปีนี้ดวงชะตาของลุงพลลุงพลชื่อจริง
มีชอช้างนำหน้าถือว่าเป็นโลกาวินาศ
แล้วก็มีดาวมริตยูเคลื่อนมาทับ
ทำให้ชีวิตลุงพลนะจะมีแต่เรื่องตื่นเต้น นะฮะ
เสื่อมสีชื่อเสียงแต่แต่แต่ยังมีส่วนดีอยู่บ้าง
ดังนั้นเนี่ยนะจนถึงจากนี้ไปถึงเดือนเมษายนถือว่ามีดีร้ายเท่าๆกัน ห้าสิบ
แต่ถ้าพ้นเดือนเมษายนไปแล้วเนี่ยนะลุงพลจะมีดี
แม้ว่าคดีจะไม่ยุติก็ตามเพราะว่าดวงชะตาของลุงพลนะ
มีดาวสุกส่งผลดีกับดวงชะตาของลุงพลอยู่

นะคะ ก็มีเรื่องเกี่ยวกับตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงนะคะ

เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะถ้ายังไม่ถึงเดือนเมษานะคะ
ลุงพลก็อาจจะมีปัญหาที่เสียชื่อเสียงหรือเดือดร้อนลำบากได้นะคะ
แต่ว่าถ้ารอให้พ้นเมษาไปแล้วนะคะ
คดีนี้ยืดเยื้อถึงหลังเมษาลุงพลก็จะรอดพ้นแล้วก็จะพบความสุขนะคะข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือลุงพลเกิดวันอังคารวันอังคารเป็นโลกาวินาศนะคะแล้วชื่อของลุงพลตำนำหน้าด้วยชอช้างชอช้างก็เป็นดาวอังคารอีกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอักษรชื่อที่มัน
ไม่ว่าดวงตามชื่อตามวันเกิดอะไรต่างจะว่าอย่างไร
สุดท้ายก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
เข้าเครื่องจับเท็จไปแล้วทั้งครอบครัวของน้องชมพู่เอง

เองก็ดูว่าตำรวจเขาจะมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
อันนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าผลของการเข้าเครื่องจับเท็จเป็นอย่างไร
ก็หวังว่าเราจะได้คำตอบว่าใครฆ่าน้องชมพู่
พฤษภาคมเนี่ยครบปีแล้วนะสำหรับการเสียชีวิตของน้องนะฮะ
ตอนนี้ก็รอบทพิสูจน์การวิเคราะห์ประเมินประมวลจากเครื่องจับเท็จ
ว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ผมว่าตำรวจคงไม่ออกมาบอกเรื่องนี้ง่าย นะฮะ ใช่ใช่